ปิดท้ายที่สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
ทำการอนุมัติเงินค่ะจำนวน ยี่สิบห้าล้านหกแสนสี่หมื่นสองพัน บาท
เพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยากับนักมวยแล้วก็ผู้ฝึกสอน
ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
และก็ได้ขึ้นทะเบียนต่อสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยเบื้องต้น
ระหว่างขอรับงบประมาณช่วยเหลือจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเพิ่มเติมค่ะ
สำหรับจำนวนนักมวยนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการออกคำสั่งของนายทะเบียน
แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนต่อสำนักงานคณะกรรมการการกีฬามวย
มีจำนวน สองพัน คนด้วยกันนะคะแล้วก็ผู้ฝึกสอนจำนวน ห้าร้อย คนค่ะ
ซึ่งทั้งหมดจะต้องมีการเคลื่อนไหว
ไม่ว่าจะเป็นการชกแล้วก็ทำหน้าที่ฝึกสอนซึ่งจะได้รับการช่วยเหลือเป็นเงินจำนวน ห้าพัน บาทเวลา สอง เดือนด้วยกันค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะทั้งสองกลุ่มนี้ค่ะกกทก็จะเร่งประสานงานขอข้อมูลกับกระทรวงการคลัง
เพื่อตรวจสอบรายชื่อด้วยนะคะว่าได้รับการช่วยเหลือเงินจำนวน ห้าพัน บาท จากโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือไม่ด้วยเหมือนกัน
เพื่อที่จะได้ไม่เกิดความซ้ำซ้อน
ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันนั้นจะต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป แต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ
แต่สำหรับในทะเบียนมวยต้องเป็นนักกีฬาที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ